ส่วนเหตุการณ์นี้เจอแล้วครับ
เจอญาติของผู้ชายที่ป่วยเป็นจิตเวท
แล้วมีคนพาผู้ชายป่วยจิตเวทนี้มาปล่อยทิ้งไว้ริมทาง
พลเมืองดีไปเห็นแจ้งประสานเจ้าหน้าที่
ให้ช่วยตามหาครอบครัวแล้วก็ญาติให้หน่อย
โลกโซเชียลมีการแชร์ภาพของชายป่วยจิตเวทนี้
ว่าเขาเป็นญาติของใครครอบครัวอยู่ไหน
สุดท้ายพลังโซเชียลช่วยเหลือจนเจอครอบครัวเขาครับ

วงจรปิดเทศบาลตะบนบางนกแขวก
อำเภอบางคนทีที่สมุทรสงครามครับ
มีภาพกระบะติดคอกหลังคันหนึ่ง
ขับมาจอดบริเวณสามแยกวัดคริสต์
หลังจากนั้นพอเขาจอดรถแล้วเกิดอะไรขึ้น

จอดเสร็จแล้วมีผู้ชายสองคนลงมาเปิดฝาท้ายกระบะ
เปิดท้ายกระบะจังหวะนี้ฮะ
แล้วดึงตัวผู้ชายซึ่งเขานั่งอยู่ท้ายกระบะ
ลงมาจากรถจูงมือให้ไปยืนอยู่ด้านข้าง
ริมถนนนี่ฮะจูงไปแล้วจูงไว้
แล้วปล่อยผู้ชายคนนั้นที่ลูกศรจิ้มชื่อเอาไว้ว่าชื่อเบิร์ตเนี่ย
ให้อยู่ริมถนนก่อนที่จะกลับขึ้นกระบะ
แล้วก็ขับรถออกไปทิ้งให้ในเบิร์ต

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณสักตีสอง
กลางดึกวันที่ สิบแปด ตุลาคมครับ
แล้วในเบิร์ตก็ยืนอยู่ตรงจุดนี้ตั้งแต่ตีสอง
ถึงกี่โมงรู้ไหมฮะ สิบโมงเช้าครับ กี่โมงคะ โอ้

เขามาให้ยืนอยู่ตรงนี้ปล่อยมือไว้ตรงนี้
เขาก็ยืนรออยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยครับถึงสิบโมงเช้า
ชาวบ้านเห็นท่าแปลกทำไมผู้ชายคนนี้
เขายืนนิ่งอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหนเลยเนี่ยแจ้งตำรวจครับ
ตำรวจโรงพักบางคนทีก็เลยมาพาตัวไปโรงพัก
ตรวจสอบแล้วไม่พบเอกสารยืนยันตัวตนบัตรประชาชนอะไรก็ไม่
มีทั้งเนื้อทั้งตัวมีแบงค์ร้อยอยู่ใบเดียว
ใบถ้วนครับมีร้อยบาทถ้วน
ก็เลยประสานไปยังผอศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่ง
ให้มารับตัวในเบิร์ตไปทางศูนย์ก่อน
ต่อมาครับผอศูนย์แล้วก็เจ้าหน้าที่พมของจังหวัด
พยายามสอบถามในเบิร์ตผู้ชายคนนี้นะครับ
แต่เขาไม่ตอบอะไรเลยฮะเมื่อกี้เห็นไหมเขาทำท่ายังไง
เขาชี้นิ้วไปชี้นิ้วเนี่ยแบบนี้อย่างเดียวเลยไม่ตอบอะไรเลย
ก็เลยยากหน่อยครับว่าจะหาข้อมูลว่าเขาเป็นใคร

ถามอะไรก็ได้แต่ชี้นิ้วชี้นิ้วอย่างเดียวเลยฮะ

ป้าช่วยเต็มที่อะลูก ที่แล้วมีอะไรพูดมีอะไรบอกเราช่วยเต็มที่ไม่ทิ้งกันอยู่แล้ว บอกได้ไหม เราอยากบอกอะไรเราไหมบอกชื่อนามสกุลเนาะอยู่ที่ไหน จะได้ช่วยเหลือหาตามหาญาติ ใช่ เอาอยู่น้ำไปลูกอยู่น้ำปะ
ชี้ไปทางนั้นทางเดียวเลยครับ
ต่อมาเนี่ยพี่กู้ภัยเขาเอาภาพของในเบิร์ตเนี่ยนะฮะ
ไปแชร์ลงโซเชียล ลงเพจต่างครับ

จนมีคนให้ข้อมูลบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้เขามีอาการทางจิต
แล้วบ้านเนี่ยเขาอยู่ตัวเมืองราชบุรีนะ
แล้วทำไมรถคันนั้นมาปล่อยไว้ที่สมุทรสงครามแล้วเนี่ย

กู้ภัยและผอศูนย์คนไร้ที่พึ่งก็เลยพาในเบิร์ตไปส่งบ้านครับ
แล้วไปเจอกับคุณอาของในเบิร์ต
อาก็เลยบอกว่าโอเบิร์ตเนี่ยเขาอายุสามสิบเจ็ดแล้วนะ
เดิมทีรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนประธานจังหวัดนนทบุรี
กำลังจะย้ายสิทธิ์มารักษาที่โรงพยาบาลในราชบุรีนี่แหละ
แล้วเบิร์ตเนี่ยเขาจะมีอาการเบลอเดินออกไปนอกบ้าน
เวลาที่เขาไม่ได้กินยาสงสัยอาจจะเดินออกไปโบกรถ
แล้วคงจะคุยกับเจ้าของรถเขาไม่ได้ไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
เพราะว่าเมื่อกี้ที่ศูนย์ไร้ที่พึ่งเนี่ยสอบถามก็เอาแต่ชี้นิ้วก็
คุณพลังโซเชียลนะครับเนี่ยฮะในอีกแง่มุมหนึ่งพลังของโซเชียลนั้นก็เกิดเรื่องราวดีๆได้นะแชร์ข้อมูลแล้วก็ทำให้เจ้าตัวเนี่ยกลับไปหาญาติได้เรียบร้อยครับ